เมื่อวานนี้ครม.นะครับก็มีมติในเรื่องของโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกประ จำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ค่ะ
หลังจากนี้ชาวนาเองจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป
เราจะสอบถามกับทางปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักอยู่ในสายกับเราแล้ว

สวัสดีค่ะคุณอริยาคุณสืบสกุลค่ะ

มาตรการในการช่วยเหลือชาวนาครั้งนี้ออกมาเมื่อวานนี้
หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปของชาวนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ควรจะทำ
ทางทางกระทรวงจะแนะนำอย่างไรต่อฮะ ค่ะ
เมื่อวานเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับข้าวหอมมะลิ
ซึ่งข้าวหอมมะลิจะ ทยอยออกมา จริงๆก็ตั้งแต่ปลายตุลาเดี๋ยวจะเป็นข้าวกขสิบห้า ครับ
ประมาณห้าพฤศจิกาไปเป็นต้นไปจนถึงเดือนกลางเดือนธันวาก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ
ซึ่งจะเป็นข้าวหนักหน่อยนะคะตอนกขจะเป็นข้าวเบา
สำหรับข้าวหอมมะลิปีนี้ต้องต้องเรียนว่ามีปริมาณค่อนข้างมาก

ส่วนหนึ่งมาจากผลผลิตนะคะต่อไร่ที่สูงขึ้น
จากปีที่แล้วที่แล้งปีนี้ฝนมาดีน้ำดีนะคะ ได้ข่าววันนี้ก็คุยกับทั้งโรงสีแล้วก็ผู้ส่งออกด้วยนะคะ

เพราะว่าเป็นข้าวที่เราเรียกว่าไวต่อแสง
แสงออกมาช่วงเดือนนี้หนึ่งเดือนเนี่ย

พอไม่มีฝนข้าวก็ออกมาเลยนะฮะ

สำหรับปริมาณที่ออกมาก็อยู่ในระดับที่มากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็เลยมีมาตรการเข้ามาดูแล
ในเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลินะคะ
โครงการแรกจะเป็นโครงการที่ทำมาตั้งนานแล้ว
ซึ่งเป็นโครงการของธกสที่จะมาช่วยเหลือกเกษตรกร
เพราะว่าชาวอีสานเนี่ยจะมียุ้งยังมียุ้งที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะคะ
ก็จะเป็นโครงการที่ให้เกษตรกรเนี่ยชะลอการขาย
โดยเก็บข้าวของเกษตรกรไว้ในยุ้งก่อนจะเก็บก็จะต้องมีการตากให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็เก็บไว้ในยุ้ง ครับ
ยุ้งหนึ่งก็มีตั้งแต่สองตันสามตันสี่ตันห้าตันถึงสิบตันอยู่ได้นะคะครับ
อันนี้เนี่ยพอเก็บขึ้นยุ้งเสร็จเขาก็จะไปบอกธกส.
ทกศว่า เขาจะเอาข้าวมา เหมือนกับ ฝากไว้ที่ธกส.
แล้วทกศก็จะได้เอาเงินมาให้ใช้ก่อนนะคะ
อันนี้ธกสเมื่อวานนี้คอรมอเห็นชอบที่
ถ้าหากว่าเกษตรกรจะเข้าโครงการนี้
ก็ทกศจะคิดค่าราคาข้าวให้ที่
ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะกรัมข้าว สามสิบหก ขึ้นไป ครับ
บาทต่อตันนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
แล้วยังจะมีค่าขึ้นยุ้งค่าดูแลรักษาค่าระบายอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ค่ะ ขณะเดียวกันโดยที่ปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นได้ว่าราคา
ธัญพืชหมดเลยรวมทั้งข้าวราคาค่อนข้างลด
ชะลอตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกร
เรื่องของการตักข้าวค่าแรงต่างนะคะ ตันละ
ประมาณนะคะประมาณตันละ สองพัน บาท
ก็เริ่มมาจากที่ว่ามาจากไหน
ก็มาจากว่าค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวปรับปรุงคุณภาพต่อไร่เนี่ย
ประมาณ แปดร้อย บาทต่อไร่
รัฐบาลก็ จัดสรรไปว่า ให้เกษตรกรรายละไม่เกินสิบห้าไร่
ก็คือแต่ละท่านก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ไม่เกิน

อันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรขายได้ในราคาที่ ตลาด
หรือเอาไปฝากข้าวไว้กับธกสนะคะ ในราคาที่ครม.อืมครับ เห็นชอบ
เหลือนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายทำให้เกษตรกรจะมีเงินมากขึ้นนะคะหรือเงินที่ไม่ไม่
ถ้าเอามารวมรวมรวมรวมรวมแล้วราคาก็พอๆกับปีที่ผ่านมาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ ค่ะ

เท่ากับว่าตอนนี้เกษตรกรก็เก็บเกี่ยวได้
เข้ายุ้งฉางของตัวเองตากอะไรให้เก็บเข้ายุ้งฉางของตัวเองก่อน
แล้วก็ค่อยไปจำนำหรืออะไรกับทกศก่อน
แต่ว่าก็มีเกษตรกรบางท่านครับบอกว่ายุ้งฉางก็ไม่มีที่ตากก็ไม่มี
ก็กลัวหนูจะกัดจะกินจะความชื้นก็ยังอยู่เลยนะครับ
จะเจอปัญหาแบบนี้รีบขายข้าวเลย
ไม่ต้องรีบคือทำข้าวให้ดีทำข้าวให้ดีคือตากแล้วก็ไม่ต้องเก็บ
แต่เอาไปขายแต่ยังเขียวสดมากนะ
สดมากน้ำหนักน้ำมันเยอะกว่าเนื้อข้าว
น้ำมันมากเนื้อข้าวมันน้อยมันก็จะถูกตัดน้ำออกไป
ก็ตากสักหน่อยนะคะแล้วก็ไปขายที่โรงศรี
โรงสีเนี่ยก็จะมีกำลังซื้อเพราะว่าเรามีโครงการที่เอาไปช่วย ครับ

ก็จะชดเชยดอกเบี้ยให้กับโรงสีร้อยละ
สามถ้าโรงสีเก็บข้าวไว้สองเดือนถึงหกเดือน
ก็ไปซื้อข้าวก็มีวงเงินเอาวงเงินเนี่ยหมุนเวียน
ไปซื้อข้าวจากเกษตรกรแล้วก็มาเก็บนะคะ
ราคาก็จะเป็นไปตามราคาตลาดซึ่งขณะนี้เนี่ย
เรามีราคาอยู่ระหว่าง เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ที่
ราคาที่เราเก็บจากจังหวัดต่างนะคะ
เป็นราคากลางถ้าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
บาท เป็นราคาที่ที่ซื้อขายกันในปัจจุบันสำหรับข้าวข้าวแห้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวหอมมะลิ
ก็ยังได้รับค่าชดเชยในเรื่องของการช่วยเหลือเงินช่วยเหลือในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยว

นะคะ ก็คือแปดร้อยบาทต่อไร่
ถ้าทอนออกมาเป็นต่อตันก็ประมาณ สองพัน บาทต่อตัน
ค่ะ เช่นกันนะคะ เพราะก็จะมีสองส่วนในเรื่องของจากเกษตรกรไปถึงการแปรรูปคือโรงสี อืมครับผม
อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อโรงสีมีมีข้าวเข้ามามากก็ต้องการที่จะระบายออกสู่ตลาด
มีการเดินสายขายข้าวก็คือข้าวเราเนี่ยผลิตออกมาเนี่ย
กว่าเกินครึ่งเราส่งออกไปต่างประเทศเราบริโภคยังน้อยอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเรา บริโภคเยอะขึ้น ชาวนาก็จะได้มีกำไรมากขึ้นก็คือ สามารถขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นได้ เพราะว่าถ้าหากความต้องการอืมครับ อือฮึ ครับ
มันมากขึ้น นะคะ ครับ ช่วงนี้
ก็สามารถช่วยได้ ครับ
หลายหน่วยงานก็พยายามที่จะกระตุ้นเรื่องของการให้ชาวนามีพื้นที่ในการจำหน่ายเองโดยตรง

การจัดกิจกรรมจัดโครงการต่างด้วยนะคะ
อย่าง โครงการพวกลูกชาวนาได้เวลาช่วย พ่ออันนี้ก็มีการ จัดขายข้าวเหมือนกัน ใช่ค่ะ เออ ครับค่ะ
ถ้าสมมติเกิดว่าชาวนาณตอนนี้ที่ประสบปัญหาอยู่อยากจะปรึกษาขอคำแนะนำสั้นๆตอนท้ายนี้
จะขอคำแนะนำจากใครที่ไหนยังไงคะ?
ก็จริงๆโทรมาได้นะคะ ที่กระทรวงพาณิชย์ สิบสองศูนย์สามก็ได้ เดี๋ยวเราส่ง ไปให้ ครับ ค่ะ ครับ ค่ะ
ก็คือชาวนายุคใหม่ที่ อยากแปรรูปแล้วก็ขาย เองนะคะ ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ อืม ค่ะ ครับ
ซึ่งจะช่วยพี่น้องให้เข้าถึงกับผู้ซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ
ตอนนี้ได้มีการหาลือกันแล้วก็กำลังจะวางแพลตฟอร์มให้กับทาง ผู้ เกษตรกรผู้ชาญฉลาดของเรา
ที่จะเป็นผู้ประกอบการเองด้วยนะคะก็จะมีโครงการดึงเข้ามาอยู่ในนี้
แล้วก็จะมีการถ่ายรูปวางสินค้าแล้วก็จำหน่าย
ถัดไปก็คือการคุยว่าคือถ้าสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเนี่ยจะต้องมีการส่งสินค้าจะทำอย่างไร
ก็เดี๋ยว สัปดาห์นี้ไม่มีเวลาเหลือแล้ว อาจจะเป็นสัปดาห์ หน้าที่เราต้องเชิญเครือข่ายของการขนส่งอืม ครับ
หรือแม้กระทั่งปตทติดต่อมาบางจากติดต่อมาแล้วอยากจะช่วยชาวนา

ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวรถปลดทุกข์ขอติดตามเรื่องนี้ต่อนะคะปลัดคะ
ครับ ขอบคุณ ครับ ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับค่ะ ขอบคุณนะคะได้ค่ะ

ก็มาชี้แจงอธิบายให้เราเข้าใจกันนะครับ
คือความหวังและอนาคตของชาวนาด้วยนะครับ
แล้วก็ภาคส่วนต่างที่พยายามที่จะช่วยเหลือชาวนา
ทีมข่าวรถประทุกข์จะลงพื้นที่
ไปยังพื้นที่ของเกษตรกรชาวนาจริง
ไปรับฟังว่ายังมีปัญหา
ยังมีความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรอยู่อีกหรือเปล่า
แล้วก็จะสะท้อนเรื่องนี้กลับมาทางกระทรวงพาณิชย์ด้วย ใช่